ที่จังหวัดสะแก้วทหารมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษา
และมอบจักรยานในโครงการจักรยานสานฝันปันสุขให้เด็กนักเรียนตามแนวชายแดน
โดยที่โรงเรียนบ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศพันเอกกิติ
ประพิษภัยศาลผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ประธานในพิธี
ได้ทำการมอบรถจักรยานและมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษา
ประกอบด้วยชุดนักเรียนเสื้อผ้าและรองเท้าที่มีสภาพดี
หนังสือเรียนหรือหนังสืออื่นที่มีประโยชน์สำหรับเด็ก
หลังที่ผ่านมาได้เชิญชวนกำลังพลของหน่วย
ตลอดจนชุมชนรอบค่ายหรือผู้มีจิตศรัทธา
ร่วมบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่มีสภาพดี
และสื่อการเรียนการสอนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะแบง
กล่าวขอบคุณกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์
ที่เด็กได้รับประโยชน์สูงสุดจากทั้งสองโครงการ

เพื่อจะได้มอบต่อให้กับรุ่นน้องที่มีความจำเป็นต่อไป